ท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองเรื่องการเลือกตั้งช่วงนี้ยังเป็นช่วงการเปิดรับสมัครผู้สมัครลงเลือกตั้งอยู่นะ
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรทั้งแบบเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อก็ถึงวันศุกร์เนี้ย
แปดกุมภาพันธ์ค่ะนะครับวันนี้ก็มีบรรยากาศนะครับ
การเปิดรับสมัครผู้สมัครลงเลือกตั้งสอสอเป็นวันที่สองนะฮะ
ก็เหมือนกันทั่วประเทศนะครับส่วนนี้คือที่กรุงเทพมหานคร
วันนี้ก็ไม่ได้คึกคักเท่าเมื่อวานอยู่แล้วใช่ไหมวันที่สองแล้วนะครับ
ก็ยังมีผู้สมัครจากพักการเมืองที่เดินทางมาสมัครนะฮะ
อย่างเช่นพักพรดรภาพพักเพื่อนไทยนะไม่ใช่เพื่อไทยนะเพื่อน ไทยนะครับ ค่ะ
พรรคมติประชานะครับผู้ที่มาสมัครในวันนี้ก็บอกคล้ายกัน
เลี่ยงความวุ่นวายของการรับสมัครวันแรกที่มีคนจำนวนมาก บางคนก็ติดภารกิจมาเมื่อวานไม่ได้
แล้วมาวันนี้เขาก็ไม่ได้กังวลว่าเขาจะต้องได้หมายเลขอะไรเพราะว่าเป็นการนับต่อไปเลยแล้วนะ
ไม่ต้องไปจับสลากอะไรกับใครแล้วนะครับ บรรยากาศการเปิดรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อวันนี้ก็มีนะครับ
บัญชีรายชื่อต้องไปสมัครที่กกตกลางนะฮะที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะทุกพรรคการเมืองต้องมาสมัครที่นี่นะครับ
วันนี้ก็มากันตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพรรคเสรีรวมไทยพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคไทยรักษาชาติที่มาวันนี้
เมื่อวานนี้มาสองพักก็เป็นพักเล็กที่ยื่นไม่กี่คน นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่า
พักเพื่อไทยส่งสอสอบัญชีรายชื่อ เก้าสิบเจ็ด คนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ ลำดับที่หนึ่งก็คือชื่อของหัวหน้าพรรค
ลำดับที่สองคือชื่อของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ลำดับที่สามคือชื่อของนายชัยเกษมนิติสิริ
ไม่มีชื่อของนายชัดชาติสิทธิพันธ์อยู่ในสอสอบัญชีรายชื่อเก้าสิบเจ็ดคนนะฮะ
แล้วก็ยื่นสามรายชื่อนายรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะฮะที่จะสนับสนุนเป็นนายกนะครับ
มีชื่อของคุณหญิงสุดารัฐชื่อของนายชัดชาติและชื่อของนายชัยเกษม
ทีนี้มีคำถามว่าอ้าวแล้วเอ๊ะทำไมสสเขตคุณชัชชาติก็ไม่ได้ลง
บัญชีรายชื่อคิดว่าน่าจะลงเอ้าไม่มีเอ๊ะ มันยังไงนะครับ ค่ะ
คุณชาติชาติบอกว่าเป็นความต้องการของตัวเองไม่ขอลงสอสอบัญชีรายชื่อ
ก็ไม่ลงด้วยเนื่องจากตัวเองไม่มีความถนัดในงานด้านฝ่ายนิติบัญญัติ
ถ้าพักเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลนะไม่ได้มีตำแหน่งจะต้องเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกอะไรก็แล้วแต่
ยังไงก็ยังพร้อมช่วยงานพัก ช่วยบริหารงานให้กับพักนะครับ
ก็อาจจะเป็นมีหรือสมัครไหมอาจจะเป็นผู้ว่ากทมอะไรอย่างนี้อนาคตก็ได้ถูกไหมมันก็มีทางเลือกอีกเยอะแยะที่จะช่วยประเทศชาติได้
ผมว่ามันมีหลายบทบาทไงแต่เราก็รู้ว่าเราเก่งตรงไหน แต่อย่างที่บอกกันบทบาทมันมีหลายบทบาท เราไม่ต้องเล่นทุกบทบาท
เราเอาที่เราคิดว่าเรามีความสามารถดีกว่า ก็พูดตรงๆอะว่าเราเราไม่ได้เก่งเรื่องนิติบัญญัติเลย ผมเองก็ไม่เคยทำงานในสภามาก่อนเลยนะ
ผมว่ามีอีกหลายท่านที่มีประสบการณ์เยอะและจะมีประโยชน์มากกว่า ก็พูดตรงๆผมคิดว่าธรรมดาครับอย่าไปอย่าไปยึดติดเรื่องตำแหน่งอะไรอะ
อืม ค่ะ ทีนี้มาดู พรรคไทยรักษาชาติ นะคะ ก็ ไปยื่น สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคนี้ยื่นหนึ่งร้อยแปดคน คือยื่นกี่คนก็ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ยื่นบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอึดอัดเนี่ยอาจจะเป็น ที่กทม อนาคต ก็ได้ถูกไหม มันก็มีทางเลือกอยู่ดีครับ
ไม่มีเพื่อไทยลงไม่มีไทยรักษาชาติแบบนี้
ก็สามสิบเขตกรุงเทพเพื่อไทยส่งอ่ายี่สิบสอง
ค่ะ แต่เขาบอกเขาไม่ได้หัวกัน อีกแปดเขตนี้ไทยรักษาชาติส่ง
ครับ ส่วนเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีในสภา
ก็ยอมรับว่าจะร่วมโหวตสนับสนุนให้กับ
นายกรัฐมนตรีในฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้นนะคะ
ส่วนพักประชาธิปัตย์ค่ะนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักบอกว่า
เดี๋ยวจะไปยื่นวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
จะยื่น๑๕๐ชื่อเลยสำหรับสอสอบัญชีรายชื่อ

ของผู้สมัครในเขตสามจังหวัดสงขลา

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนายวิรัติบอกว่า
ต้องการจะลงสมัครรับเลือกตั้งแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ลงได้เหมือนเดิมแข็งแรงแล้ว ครับ ยืนยันว่าจะขอลงสมัครสอสอ
ในเขตสามสงขลาเท่านั้นก็ถึงขั้นให้นายนิพิษอินทรสมบัติ
รองหัวหน้าพักที่ดูแลภาคใต้คุยกับหมอเลยอะ
ยืนยันว่าสุขภาพแข็งแรงจริงไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะ
ส่วนพักพลังประชารัฐค่ะเปลี่ยนตัวผู้สมัครนะคะ
เดิมวางตัวนายเดชนัทวิทย์เตริยาพิรมลูกชายของนายบุญทรงเตริยาพิรม
ให้ลงสอสอเขตจังหวัดเชียงใหม่แต่สุดท้ายไม่ได้ลง
ว่ามติของผู้ใหญ่และกรรมการบริหารพักให้ไปลงแบบบัญชีรายชื่อแทน
อืมเจ้าตัวก็บอกไม่เป็นไรน้อมรับการตัดสินใจของทางพักนะคะ
พลังประชารัฐยังไม่ได้ไปยื่นรายชื่อสอสอบัญชีรายชื่อ
นะฮะแล้วก็แคนดิเดตนายกด้วย
ยังค่ะ ทีนี้ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวบอกว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะมนตรีที่พรรคพลังประชารัฐ
ไปส่งเทียบเชิญให้มาอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกเนี่ยบอกว่า นอกจากดูนโยบายพรรคแล้วเนี่ย
สอบบัญชีรายชื่อก็ขอขยับ ปรับเปลี่ยนหน่อยนะ
คนที่ยังมีขดงคดีค้างคาอยู่ไม่อยากให้อยู่ในรายชื่อต้นของบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ได้ตอบคำถาม เรื่องการเมืองเรื่องการเลือกตั้ง

โดยปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับการพิจารณารายชื่อผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ
ก็แปลกใจว่าทำไมต้องดึงตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง
เผื่อใจไว้บ้างไหม เผื่อว่าจะไม่ได้เป็น บิ๊กตู่บอกว่า
เผื่อไว้ทุกเรื่องนั่นแหละรับได้ทุกอย่างอะไรก็ได้
เพราะผมยังไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองเลยนะ แล้วเขาก็มีกำหนดการส่งรายชื่อต่างๆตามกำหนดเขาอยู่แล้วนี่นะใช่ไหมทำไมผมจะต้องไปเกี่ยวข้องเขาด้วยล่ะ ก็ประชาชนนะครับ ช่วยกันดูแลหน่อยแล้วกันนะว่าจะทำยังไงให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อย การเลือกตั้งเป็นไปอย่าง บริสุทธิ์ยุติธรรม นะแล้วอย่างที่บอกไปแล้วเราก็จะมีคิดถึงที่
แต่ละคนก็พูดกันมาเรื่องของอะไรการปฏิรูปการเมือง

ฉันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูที่ว่าคนที่เข้ามาทำงานการเมืองวันนี้
มีใครบ้างล่ะที่เขาปรองดองสมารณฉันกันหรือเปล่า

อืมแต่วันนี้นักข่าวเขาก็ถามต่อไง

ว่าเอ๊ะแล้วตกลงตัดสินใจหรือยังคะว่าจะรับไม่รับพักพลังประชารัฐเนี่ย
ท่านนายกพูดเรื่องอื่นแทนพูดเรื่องฝุ่น

วัดคุณภาพอากาศเลยปริมาณฝุ่นแล้วบอกพอแล้วเนี่ยถามเรื่องการเมืองสองสามคำถามเนี่ย
เห็นไหมค่าฝุ่นขึ้นเลย ขึ้นไปเป็นสามสิบสองความจริงขึ้นไปเยอะฮะ
ท่านตอบได้อีกเยอะกว่าจะถึงห้าสิบ พี เอ็ม สองจุด
ส่วนทางกรกตนะครับวันนี้ในนัทเล่าศรีสุวกุล
รองเลขาธิการกรกตกล่าวถึงกรณีมีผู้สมัครของพักการเมือง

ในหลายพื้นที่ที่ไปเปลี่ยนชื่อตัวเอง

เรื่องนี้รองเลขาธิการกรกตบอกว่า
ชื่อทั้งสองชื่อก็ไม่ใช่ชื่อต้องห้ามนะครับ

ไม่กระทบกับใครก็สามารถทำได้

สมัครที่ทำแบบนี้แล้วจะได้

ก็ไม่มีอะไรรับรองว่าเปลี่ยนชื่อแล้วจะมีคะแนนขึ้นมา

เป็นเรื่องสีสันของการเลือกตั้ง

เมื่อวานกับวันนี้นะครับเป็นสองวันแรก

เขต หกพันแปดร้อยยี่สิบแปด คน

พักเพื่อไทยยื่นสมัครเก้าสิบเจ็ดคน

คน และพรรคพลังธรรมใหม่ ยี่สิบสี่ คน พรรคเสรีรวมไทยวันนี้มีปัญหาเรื่องเอกสารที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยต้องไปรวบรวมใหม่นะครับรวมสองวันมียอดผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ สองร้อยสี่สิบสี่ คน อันนี้ทุกพรรครวมกันนะ ค่ะ อื